เรื่องอยากจะมาฝากอยากจะมาบอกกันนิดนึง
เพราะว่ามีเรื่องฮือฮามากที่ชายหาดบางแสนค่ะ
เจอผู้ชายคนนึงท่าทางแปลกยืนเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
อยู่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่โรคจิตหรือเปล่า
ช่วยดิฉันดูหน่อยได้ไหมคะ
เขามายืนทำอะไรด้อม
มองเงาตะคุ่มดำๆแบบนี้ อุ้ย
เอาล่ะคุณผู้ชมเห็นป้ายแล้วนะไม่ต้องตกอกตกใจพี่เขานะคะ
ที่ยืนอยู่นี่พี่เขาเป็นคนตัวเป็น
ไม่ใช่หุ่นไม่ใช่อะไรแต่อย่างใดนะคะ
เป็นคนจริงนี่แหละแต่ว่าเขามายืนถือป้ายอยู่
ตรงสี่แยกไฟแดงค่ะ
ที่เขามายืนถือป้ายแบบนี้เพราะว่าเขามาเพื่อรณรงค์
ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังการขับขี่ปลอดภัย
แล้วก็ใส่ใจเรื่องของกฎจราจร

เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันคือบริเวณทางแยกลงหาดบางแสน
ถนนสุขุมวิทย์ แล้วตรงนี้มันคือรถค่อนข้างเร็ว แล้ว
คุณเห็นไหมมันเป็นทางแยกพอดีเลย
เขาก็จะเขียนข้อความเอาไว้บนแผ่นป้ายแบบนี้ค่ะว่า
ขับรถดีมีน้ำใจรักษาวินัยจราจรนะครับ
เอาล่ะพี่มีน้ำใจที่ดี แต่พี่เล่นทำอย่างนี้ ค่ะ
ใจผมไม่ค่อยดี ใจไม่ค่อยดีเหมือนกันค่ะคุณ
คือคุณพี่เขาเนี่ยออกมาถือป้ายรณรงค์มันก็เลยสร้างความฮือฮา

ฮือฮาตรงที่พี่เขายืนตัวดำถมึงทึงอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะ

ทาตัวเนี่ยสีดำไปทั้งตัวเลยนะคะ
เหลือแค่ฟันกับลูกตาที่ขาวอะค่ะคุณ
ตอนกลางคืนยิ้มออกมาที

ขาว วาบมาทีเดียวเออ เออเออ สว่างวาบ เลย ค่ะ ใช่
ฉันเห็นแต่ป้ายนะตอนนี้กับเสื้อวินคุณพี่เขานะครับ
เห็นแบบนี้ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอะไรโดนจิตโดนใจให้พี่เขาออกมาทำแบบนี้
หลายคนสงสัยทำไมต้องมาทาตัวดำมาถือป้ายแบบนี้
คุณพี่คนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าคุณพี่วัฒนะอุไรล้ำนะคะ
เป็นชาวตำบลตาเบาอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเนี่ยจริงก็คือเป็นจิตอาสาอยู่แล้ว
แล้วช่วงนี้เขาเห็นข่าวออกมาเยอะมากเลย
ก็คือคนเดี๋ยวนี้ค่ะหัวร้อนใจร้อน
ขับรถปาดกันบ้างมีเรื่องกันบ้างตามท้องถนนบ่อยมาก
ก็เลยอยากจะเป็นกระบอกเสียงนะคะ
บอกไปยังผู้ใช้รถใช้ถนนว่าให้ขับรถแบบ
ขับรถกันดีมีน้ำใจรักษาวินัยกันหน่อย
ก็เลยสร้างจุดสนใจด้วยการนำสีดำมาทาทั้งตัวแบบนี้
ซึ่งพี่วัฒนาแกงบอกอีกว่าถึงแม้ว่าที่เขาทำทั้งหมดนี้นะ
มันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรได้มาก อืม
แต่แกตั้งใจทำเพื่อคนไทยให้คนไทยรักกัน
ให้คนไทยมีน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะ

ถ้าคนไทยรักกันมากขึ้นและมีน้ำใจต่อกันมากขึ้น
จะไม่มีเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งให้เห็นบนท้องถนนอีกเลย
เห็นแบบนี้แล้วผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านนะ
ก็อยากให้ตระหนักถึงการขับขี่อย่างปลอดภัย
ใส่ใจเรื่องของกฎจราจรแล้วก็มีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ
ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมที่เรามานำเสนอข่าวนี้

ด้วยรักและห่วงใย จากใจตลอดข่าว จ้า ตึงตึงตึงตึงตึง
ฉันจะไม่สนใจเขาแล้วนะคะ

ถ้าพรุ่งนี้คุณทำไม่ได้เนี่ยเขาจะหักเงินเดือนคุณแล้ว

คุณทำได้ไหมตกลงทำได้ไหม โอเคดีมากค่ะ ทำได้ครับ
ฝากเตือนกันเอาไว้นะจ๊ะทำได้นี่คือใช้รถใช้ถนน
เย็นกันนิดนึงนะช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนก็เร่งรีบ
รถมันติดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใจเย็นยิ้มให้กันด้วยนะคะ
วันนี้วันลอยกระทงนะคุณผู้ชมก็ส่งมากันเยอะแยะ
ผมย้ำตรงนี้เผื่อว่าคุณผู้ชมไปลอยกระทง
ถ่ายรูปกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งมากันด้วย
ส่งมาวันนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาให้ดู
ว่าคุณผู้ชมไปลอยกระทงที่ไหนยังไงกันบ้าง

แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้คุณจะไปลอยกระทงกับใคร